พาคุณผู้ชมพาคุณชนะและทุกคนไปกินข้าวต้มปลากระพงดีกว่า
ร้านนี้เด็ดจริงๆนะคะจะอร่อยขนาดไหนไปเลยในช่วง ตลอด กินตลอดกิน
โอ้โห ราชาข้าวต้มปลา ร้านนี้เขาจัดเต็มจริงๆนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นพวกซีฟู้ดหรือว่าปลากระพงเนื้อแน่นก็ตาม
ร้านนี้อยู่ในซอยเทศบาล ยี่สิบเจ็ด ตำบลทรัพย์สมอทอด อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์
เมนูที่เห็นไปหลากหลายมากมายค่ะ
ข้าวต้มปลากระพงอันนี้คือยอดฮิตเลย
ยังมีข้าวต้มปลาอินซีข้าวต้มไข่ปลาข้าวต้มกุ้งข้าวต้มหมึกสด
ข้าวต้มหอยนังรมก็มีนะหรือแบบแนวข้าวต้มแมงกระพุนก็มีค่ะ
ส่วนใครชอบธรรมดาเบเบข้าวต้มกระดูกหมูก็มีเหมือนกัน
รวมถึงข้าวต้มทะเลรวมอันนี้ก็จัดไปตามความชอบเลยนะคะ
ส่วนราคาก็อยู่ที่ชามละหกสิบบาทพิเศษแปดสิบบาทเท่านั้นเอง
แต่ที่ขายดีที่สุดเมนูแนะนำก็คือข้าวต้มปลานี่แหละค่ะ
เจ้าของร้านคือคุณพรมพัฒน์สุขเอี่ยมนะคะ
บอกว่าเคล็ดลับความอร่อยเนี่ยอยู่ที่น้ำซุปค่ะ
หอมรสชาติกลมส่วนเนื้อปลาก็นุ่มละมุนลิ้นนะ
ส่วนข้าวคุณผู้ชมเห็นไหมวิธีการต้มของเขาข้าวเนี่ยจะไม่เละยังคงเรียงเม็ดอยู่
แต่ว่าอ่อนนุ่มทานง่ายมีกลิ่นหอมของใบเตยด้วยค่ะ
ข้าวต้มปลาต้องทานคู่กับน้ำจิ้มเต้าเจียว
บอกเลยว่าร้านนี้รสเด็ดเป็นสูตรเฉพาะตัวของทางร้าน
ทำให้มีลูกค้ามาอุดหนุนต่อเนื่องยอดขายต่อวันเนี่ยโอ้โหนับร้อยชามเลยทีเดียวนะ
และไม่ใช่แค่นี้ประเภทลวกจิ้ม
ล่าสุดนะเขาเสริมทัพเมนูใหม่ไม่ว่าจะ
เมนูต้มแซ่บเล้งต้มซุปเปอร์ต้มเลือดหมูก๋วยจับยวนกระเพาะปลาน้ำแดงกุ้งถังทะเลถังก็มี
หลากหลายแบบนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนค่ะ
และที่พิเศษก็คือวันนี้มีโปรโมชั่นมาฝากคุณผู้ชมตลอดข่าวด้วย

พียงแค่คุณบอกว่าคุณรู้จักร้านของเราจากรายการตลอดข่าวที่ดูในวันนี้
ไปเลยค่ะน้ำอัดลมหนึ่งขวดเมื่อสั่งอาหารของทางร้าน
เยอะนะโปรนี้มีวันนี้วันเดียวเท่านั้น
ผมแอบมองไปที่ป้ายด้านหลัง

คือนอกเหนือจากข้าวต้มก็ยังมีข้าวพงข้าวผัด
จานเดียวก็มีแล้วแต่ชอบเลยนะ
ไปได้นะร้านเปิดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์
โมงเช้าถึงสองทุ่มวันอาทิตย์ขอหยุดหนึ่งวัน
วันนี้วันศุกร์ไปทานให้มีความสุขพร้อมรับโปรโมชั่นกันจ้า